แบบลดลดแรงเสียดทานเอาไหม
อาจจะลองนัดกับพี่ๆที่ใส่ชุดไปเวทมาวันนี้ดูครับ

ถ้าวันนี้เต็มเต็มขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้หนูเอาไงลูก

วันนี้หนู โดนหัก
คะแนนพฤติกรรมไป
คะแนนค่ะ ซึ่งขาดอีกแค่เจ็ดคะ

ของเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอะเดี๋ยวก่อนที่จะวนมาเพื่อนเพื่อนคนอื่นค่ะต้นอ้อมีอะไรอยากสรุปความให้เข้าใจการแสดง
ของพวกหนูไหมหรือมีประเด็นอะไรที่หนูอยากจะพูดถึงเนี่ยเรื่องเนี้ยที่คนเขาก็ตั้งคำถามกับพวกหนูไหม โอ้ยมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากเลยค่ะ
ก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์
เขาก็มีการพูดว่า พูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เด็กใส่ไปเวทไปโรงเรียนนะคะว่า

หนูไม่แน่ใจว่านี่คือทัศนคติของความเป็นผู้ใหญ่จริงๆเหรอคะ ก็ เอาเท่า
ขอบคุณที่กล้าที่จะสอนหนูก็สอนเก่งก็เก็บไปแก้นิสัยตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาเท่านี้นะลูกเนาะอาจารย์ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยเนาะ ค่ะค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
เอามา อ่านิงพรุ่งนี้หนิงเอาไงคะที่สาระ
ของสาระเขาบอกว่าคือในวันนี้คือเขาบอกว่าให้แค่วันนี้วันเดียวค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้อนุโลมแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มีอีกอะ
หนูว่าต้องอาจจะต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ค่ะ
เพราะวันนี้เขาก็พูดแบบวนไปวนมาอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วหนูแล้วเอาพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เช้าหนิงแต่งตัวยังไง

ถ้าหนูหนูก็คงต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นหนูก็อาจจะมีปัญหากับที่บ้านด้วย

เสื้อกันหนาวที่บอกว่าแสดงเชิงสัญลักษณ์ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมวันนี้ว่าวันนี้เราแต่งแบบนี้ไปโรงเรียน

ค่ะเพราะหนูใส่เสื้อพาราทับแต่ก็เพิ่งมาถอดออกตอนถึงโรงเรียนแล้วค่ะ

รู้ตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วค่ะเพราะว่าครูเขาบอกว่า
ต้องโทรหาผู้ปกครองนะว่าผู้ปกครองรับทราบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าก็บอกแม่ไปเพราะว่าหนูทำจริง

ใช่ วินวินเอาไงครับลูกพรุ่งนี้ ก็จ
จริงบดินเป็นเหมือนที่สาระเลยฮะก็คืออนุโลมให้เฉพาะวันนี้

ก็ถ้าแต่งพรุ่งนี้ก็อาจจะมีปัญหามากกว่านี้มากกว่าวันนี้ได้เพราะว่าจริง
วันนี้ก็โดนหนักพอสมควรก็คือขังอยู่คือผมขอใช้คำว่าขังเลยเพราะมันไม่ใช่แค่ ให้อยู่ในบริเว
จะลุกไปเข้าห้องน้ำจะอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีคนเดินตามไปจนถึงหน้าประตูห้องน้ำซึ่งขังอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาแบบสามสี่ชั่วโมงฮะคือถ้าพรุ่งนี้ใส่ไปอีกก็
ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรมากกว่านี้อีกไหมแต่ว่ายังไงก็ต้องคุยกับคนอื่นอื่น
โรงเรียนก่อนนะถ้าเขาใส่กันก็คือก็ยอมก็จะโดนอะไรก็เอา
คือแปลว่าคือถ้าฟังจากแค่สามคนนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวยังไงต้องคุยกับเพื่อนก่อน
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะแต่งชุดนักเรียนแต่อาจจะแสดงออกในลักษณะอื่น
หรือถ้าเพื่อนยังส่วนใหญ่คิดว่าควรจะแต่งก็จะแต่งอย่างเงี้ยเหรออย่างนั้นเหรอ อืม
ของหนูตอนนี้จะเป็นภาคีของนักเรียนนะคะที่เป็นการรวมตัวของนักเรียนมาพูดคุยกัน
ก็อาจจะมีการนัดกันแต่งแต่ว่าเดือนละครั้งเดือนละสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการพูดคุยกับทางโรงเรียนด้วยกับผอด้วยว่าจะ ดำเนินยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะเราก็มีข้อเสนอว่างั้นเดี๋ยวเรามาลองเอ่อทดสอบไหมว่าแต่งไปเวทไปโรงเรียนมัน ก็ มันก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้อืม อืมอืม
ซึ่งวิธีแบบนี้ดีนะคะดิฉันว่าจริงแล้วมีหลายโรงเรียนเหมือนกันนะที่เขาเข้ารักษณะนี้ว่าเออลองร่วมกันซิ
ว่าเป็นยังไงพอจะยืดหยุ่นได้ไหมใช่ไหมคะอะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอมาปิดท้ายที่คุณแม่
คุณแม่คืออย่างนี้นะคะมันอาจจะมีลักษณะสองแบบคือหนึ่งการที่เขาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้
เหนือจากกรณีอาจจะมีปัญหากับโรงเรียนแล้วเนี่ยบางคนก็คงมีความไม่เห็นด้วยกันกับผู้ปกครองด้วย
ในฐานะผู้ปกครองที่ ก็อาจจะเรียกว่าเห็นด้วยก็ได้นะก็เต็มนะวันนี้ถึงพาลูกไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
คือทำไมแม่ถึงมีวิธีคิดขนาดนี้ได้ทั้งที่แม่ก็เลือกให้เคเคไปเรียนในโรงเรียนที่ใส่เครื่องแบบตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ
คือไม่คิดว่ามันจะชั่วร้ายขนาดนี้ไง ไอ้ความเครื่องแบบหรือไม่เครื่องแบบ
ลูกควรต้องตื่นมาแล้วแบบ เฮ้ยอยากไปโรงเรียนหยิบอะไรมาใส่คือได้ไปเรียนหนังสือมันคือข้อนี้
มันไม่ใช่ว่าต้องใส่ชุดนี้ถึงจะได้เรียนหนังสือไม่ใช่ นึกออกไหมคะ
จะใส่อะไรก็ได้โรงเรียนก็ต้องไม่มีปัญหาสมมุติว่าวันนั้นมีภาระ แล้วเด็กใส่ส้นสูงไป
เขาก็จะได้รู้โทษของตัวเองว่าใส่ส้นสูงมาเรียนภาระไม่ได้เดี๋ยวเด็กเขาเรียนรู้เอง
ครูก็สอนครูมีหน้าที่สอนแต่ไม่ใช่บอกเฮ้ยห้ามไอ้นี่ห้ามไอ้นี่ห้ามเพราะไม่งั้นจะไม่ได้เรียน
อันนี้มัน มันไม่ใช่วิถีของคนที่จะมีอารยะค่ะ อืมค่ะ
เป็นตัวแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คิดแบบหนึ่งนะคะเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราไม่ได้สายของทางโรงเรียน
หรือว่าทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลจริงนะคะแต่ว่ายังไงขอบคุณสำหรับมุมมองมาก
ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่ฟังก็คือบางส่วนอาจจะกลับไปใส่
หรือบางส่วนเขาจะไปคุยกันก่อนว่าเขาจะแสดงออกแบบไหนนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ